เหมือนกันนะครับเร่งล่าคนร้ายหน่อยมาขโมยโทรศัพท์มือถือมาแบบเนียนในคราบของลูกค้า
พอคนขายเขาเผลอโอ้โหเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์มือถือเขาเฉยเลย
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านขายยาแห่งหนึ่งนะครับ
สามารถจับภาพชายที่มีรูปร่างอ้วน
เนี่ยคนนี้ใส่เสื้อสีดำใส่แมสปิดจมูกทำทีจะมาซื้อยาก็ยื่นให้
ในนั้นกระดาษมันจะเป็นกระดาษที่เขียนรายชื่อยาไว้
หลายอย่างเลยหลายอย่างเลยใช่ครับก็ให้พนักงานเนี่ยช่วยไปหยิบให้หน่อย
เอาตามนี้เลยตามที่เขียนมาในกระดาษนี้นะครับ
สักพักพนักงานเขาก็ไปเตรียมของไง
เตรียมพวกยาต่างตามที่เขียนเอาไว้ในกระดาษใบนั้น
แล้วชายคนนี้ดูหลังทวมเนี่ยเห็นไหม
นี่เอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์มือถือแล้วเดินออกไปเลย
เนี่ยตั้งใจนะแผนการตามนั้นเลยครับ
โอ้โหหายไปเลยพนักงานกลับมาอีกที
เอ้าจะคิดเงินกลายเป็นว่าโทรศัพท์มือถือหายไปแล้ว
หลังจากนั้นโอ้โหพอเห็นว่าโทรศัพท์มือถือหาย
ก็ไปเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นอย่างนี้ฮะ
ชัดเจน ชัดเจนเลยนะครับเป็นหลักฐานอย่างดี
เอาเรื่องราวนี้นะครับผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่า
นายสุชาติ หิตตุ้นได้โพสต์คลิปนี้เอาไว้พร้อมระบุข้อความประมาณว่า
ใครที่เจอผู้ชายในรูปคนนี้นะเนี่ยเราแคปออกมาให้แล้วนะ
หน้าตาลักษณะแบบนี้ถ้าสามารถแจ้งบ่อแสแล้วนำไปจับได้เนี่ยนะ
สามารถมารับเงินรางวัลได้เลยมีรางวัลนำจับ ห้าพัน บาท
จากภาพที่เห็นเนี่ยขโมยในร้านขายยาแห่งหนึ่งในบริเวณซอย หกสิบห้า มหาทัย
ก็นั่นแหละเรารู้จักกันดีซอยนี้นะครับคนพลุกพล่านอยู่พอสมควร
หลังจากที่โพสต์เรื่องราวนี้ออกไปก็ทำให้มีเพจดังแล้วก็คนเนี่ยแชร์เป็นจำนวนมาก
บางคนบอกว่าชายคนนี้เคยไปทำแบบนี้ที่ร้านอื่นมาแล้วก็คือร้านขายกาแฟคือทำทีมาสั่งกาแฟห้าแก้ว
แล้วเดินแบบเนียนป้วนเปี้ยนไปมาจังหวะที่พนักงานเขาเผลอนั่นแหละเหมือนเดิมเลย
หยิบโทรศัพท์มือถือที่วางเอาไว้บนโต๊ะแต่ครั้งนั้นที่ไปขโมยของที่ร้านกาแฟมีคนในร้านเห็นก็เลยช่วยกันจับเอาไว้แต่จับไม่ได้
ผู้ชายคนนี้มันตัวมันใหญ่ไงมันดิ้นแล้วมันก็หนีไป
ใครที่พบเห็นเบาะแสคือเห็นชายคนนี้หรือว่าใครที่เคยโดนชายคนนี้ขโมยของก็ไปแจ้งความเพิ่มเติมได้นะครับ